มาอ้วกเนี่ยบ้าไปแล้ว
นี่โชคดีนะที่คิดว่าต้องเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเห็นไหม เออ
เป๊ะเลยถ้าไม่งั้นนะตายตาย

สอง สามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่
แปดอ้าว เปียกมึงเคลียร์เลยมึงเคลียร์ รีบเก็บ เราต้องกินกี่ชามวะ เกิน เกินเลยครับพี่ โอ้แถมให้ครับพี่ ผมไม่ต้องการน้ำใจจากใครอีกแล้ว

ผมมีปัญญากินผมมีปัญญาจ่าย

เป็นคนที่มีน้ำใจซะไม่น่าให้อภัย

มันเหมือนกระเฉาะออกแล้วมันจะตีขึ้น

นี่แต่ร้านนี้เป็นห้องแอร์

สรุปมึงเคยไปปะเนี่ย เคยไปปะ ฮะ

มึงรู้ชัวร์ใช่ไหมเนี่ย?

ตัว ไป เร็ว
ทีมคุณพลากุ้งวางเงินจำนวน หนึ่งพัน บาท
ร้านอาหารสไตล์ยุโรปและอาหารไทยฟิวชั่น
ที่ขึ้นชื่อเรื่องของการจัดตกแต่งเมนูอาหารออกมาได้อย่างน่ารับประทาน
ร้านอาหารแห่งนี้ตกแต่งด้วยสีขาวในสไตล์มินิมอล
ที่ช่วยให้คนทานรู้สึกผ่อนคลาย
และเพลิดเพลินใจกับการริมรสอาหารแสนอร่อยของที่นี่
ร้านนี้ตั้งอยู่ที่คลองสาม รังสิต ปทุมธานี

เลยมาเลยมาเลยเฮ้ยอะไรอะ
อุ้ยพี่ อันนี้จานเท่าไหร่เนี่ย สองร้อยเจ็ดสิบ

ของพี่วางเงิน หนึ่งพัน บาท

เมนูยำแซลมอนอะโวคาโด spicy สลัด

ที่นำเนื้อปลาแซลมอนสดส่งตรงจากญี่ปุ่น
นำมาคลุกเคล้ากับผักสลัดสดๆแบบไฮโดรโปนิก
และเพิ่มความพิเศษด้วยผลอะโวคาโดแบบออร์แกนิก
ราดด้วยน้ำยำสูตรเด็ดรสเผ็ดโดนใจ
เสิร์ฟและจัดตกแต่งในขวดโหลได้อย่างสวยงามน่ารับประทาน

ไม่ต้องฟังไม่ไปเล่น
อะไรกันแม่ ไอ้เรื่องในห้องครัวเลย

มาเลยพี่ มาเลย มาเลย มาเลย คนเราต้องมีจุดยืน
ของพี่ก๊อฟกับ พี่เจี๊ยบ ว่าไงว่าไง
ทั้งหมดวางเงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท

เยอะมากครับ อ๋อถึงว่าถึงว่าพูนเลย

ดีดี อันเนี้ยเดี๋ยวว่าจะรีบกินเลยถ้ากุ้งเรารีบกิน
ของใหม่ไม่ทันเข้าของเก่าจะดันออกแล้วเนี่ย

เพราะว่าพี่เป็นคนที่ชอบกินแซลมอนแล้วก็อะโวคาโด
ถ้าเกิดเจอที่ไหนอย่างเงี้ยอ้าวเห็นปุ๊บทนไม่ได้พี่ต้องกิน พี่ต้องกินทันที เสร็จแล้วตายตายมึงตาย
คนชอบบอกเลยนะ ต่อให้มาเยอะแค่ไหน

นี่คำที่สามแล้ว

อืม อืมกินแต่ผักทำไมอะกินด้วยกัน

อืม
พ่อ พ่อทำอะไรเนี่ย อะไร
กำลังจะทำให้มันกินง่ายขึ้นไงมันกินยาก

เอาเลย

เร็ว ไปเต้ เอ้า

ด้วย

เร็วเร็วเร็วเร็วอะไรเล่าอะไรอะไร

ไปเลยพ่อถอย
สิพี่ก๊อฟไม่ไม่ถอยเผื่อน้องเลยดู

เราก็ไม่กล้าถอยกลัวรถชน